ค่ะ อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปว่าพื้นที่จังหวัดชลบุรีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่อนข้างมากนะคะ
วันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปที่พัทยานะคะ ไปตรวจเยี่ยมสถานกักตัวของรัฐ ครับ
สถานกักกันโรคทางเลือกระดับจังหวัด
ก็ไปพูดคุยกับผู้ที่กักตัวอยู่ด้วยนะคะ

คือทักทายผู้ที่กักตัวอยู่ในระยะไกลแบบนี้นะคะ
คือพูดผ่านไมโครโฟนไม่ได้ไปใกล้นะคะ
นี่เป็นสถานที่กักตัว ครับ ใช่ค่ะแบบนี้นะคะ

จากทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ว่ามีผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย
ในพื้นที่อำเภอบังละมุงเดิมมีผู้ติดเชื้อ สิบเจ็ด ราย

พื้นที่จังหวัดชนบุรีกลายเป็นพื้นที่สีแดงไปแล้วนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการเดินทางไปที่พัทยาครั้งนี้

แล้วก็ต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นร่วมแก้ไขปัญหา
ฝ่าฟันวิกฤตสถานการณ์ไปด้วยกัน
เพราะว่าพัทยาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของประเทศด้วยค่ะ

ก็มีประกาศวันหยุดยาวชดเชยให้ด้วย
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ
และในอนาคตก็คงจะต้องมาแก้ไขปัญหา

ก็จะมีการคัดกรองข้าราชการที่จะเข้ามาทำงาน
ไม่หวังเรื่องของผลประโยชน์หรือปล่อยประละเลย
ให้มีสถานที่อโคจรเกิดขึ้น
โดยเฉพาะบ่อนการพนัน
บ่อนการพนันต้องจัดการคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

ใช้คำนี้นะคะเพราะว่าเป็นปัญหาที่เป็นต้นต่อ
ที่ลุกลามอยู่ในวันนี้ค่ะ
ยืนยันว่าไม่ล็อกดาวน์ประเทศค่ะ

ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นผู้พิจารณานะคะ
นายกรัฐมนตรีก็พูดอย่างอารมณ์ดีก่อนที่จะเดินทางกลับ

นี่นะคะถ้าเกิดคำว่านะจ๊ะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของท่านนายกอยู่แล้ว
แล้วก็ส่งมินิฮาร์ดให้กำลังใจสู้กันด้วยค่ะ

น่าจะไปแล้วค่ะเสียงอาจจะเบานิดนึงอยู่ในรถ

ก็ไปตรวจงานไปตรวจเยี่ยมสถานการณ์ที่ชนบุรีนะครับ